เรื่องของอุบัติเหตุถ้าหากว่าใครรอดมาได้เนี่ยเรามักจะเปรียบเปลยว่าแมวเก้าชีวิตใช่ไหมคะ
แต่คุณเคยเห็นและเคยได้ยินไหมว่าหมาเก้าชีวิตก็มีค่ะ
คุณดูจังหวะที่รถคันนี้ชนหมาตัวนี้ชนตั้งเต็มเลยนะคะ